ที่จังหวัดกาลสินนะคะหนุ่มคนหนึ่งค่ะ
ขับรถมากับพันรยาและพันรยาตั้งคันได้หกเดือนแล้วนะคะ
ลักษณะค่ะรถเนี่ยเกาะถนนไม่ดีนะคะ
จนทำให้รถเกิดการพลิกคว่ำแล้วไปพุ่งชนบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งอยู่ริมถนนสภาพเป็นแบบนี้ค่ะหน้าต่างพัง
ช่วงบริเวณกรอบประตูด้านหน้าบ้านก็พังข้าวของที่วางอยู่ด้านหน้า
กระจัดกระจายแบบนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาลสินธุ์นะคะ
คนขับรถเก๋งชื่อว่านายสิทธิชัยพันจรุงเล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมากับภรรยาที่ตั้งคันหกเดือน
เพื่อที่จะกลับบ้านที่ตำบลภูปอ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งค่ะ
ลักษณะรถน่าจะลื่นค่ะควบคุมไม่ได้หมุนสะบัดเข้าเกาะกลางถนน
พยายามหักพวงมาลัยแล้วนะคะทำให้รถเนี่ยเสียหลัก
ไปชนกับบ้านชาวบ้านซึ่งอยู่ริมถนนทีนี้ไปถามเจ้าของบ้านดูบ้างนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าช่วงนั้นหลับอยู่เลยค่ะแต่ได้ยินเสียงอะไรกลางดึก
ปั้งเหมือนอะไรชนกับอะไรอะค่ะวิ่งออกมาดูอ้าวเจอรถเก๋งพุ่งชนบ้านตัวเอง
แต่มีคนเจ็บด้วยตกใจมากแต่ก็รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ตำรวจสภเมืองกาลสินลงบันทึกประจำวันนะคะ
และได้เชิญตัวบอกว่าจะได้เชิญตัวผู้ขับขี่รถเก๋งมาสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บแล้ว
และจะได้นัดเจ้าของบ้านผู้เสียหายมาสอบปากคำตกลงค่าเสียหายกันอีกครั้งค่ะ